ส่วนที่สวนนงนุชนะคะ ลูกช้างพังหยกได้มีการวาดภาพลายเส้น ในหลวงทรงจูงคุณทองแดงโดยจะนำมาแสดงในวันพ่อแห่งชาติค่ะ
นายกำพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ฝึกซ้อมลูกช้างพังหยกอายุ สิบสาม ปี วาดภาพลายเส้นในหลวงทรงจูงคุณทองแดง เพื่อเตรียมโชว์ศิลปะบนปลายบนปลายงวงในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม ที่เคยสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเมื่อปีที่ผ่าน
การประเรียนวัดมโนรมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้รับความสนใจจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังสองร่วมบรรพชาสามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป ส่วนทางใต้นะคะที่เรือนจำกลางยะลานายขวัญชาติ
สุปรานันท์รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เปิดโครงการสอบตสานใจรักสู่ครอบครัว ผู้ต้องขังเรือนจำชายแดนใต้ กวนอาสุรอถวายในหลวง เพื่อให้ผู้ต้องขังซึ่งส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามร้อยละเก้าสิบได้มีโอกาสประกอบศาสนกิจตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ